พูดถึงสายสตรองอีกหนึ่งคนนะคะก็คือคุณแม่ที่ยืนหนึ่งเรื่องของความสตรอง
คุณแม่แอฟทักษะออนโอ้โหช่วงนี้ก็ถือว่าประเด็นดราม่าต่างก็ถาโถมเข้ามาในชีวิตเธอมากพอสมควรเลย
แต่เธอก็ยังคงเข้มแข็งอยู่แต่ก็ยอมรับนะว่าก็จะมีบ้างที่มันบั่นทอนความรู้สึกพอสมควรนะคะ
ส่วนข่าวลือเรื่องนี้แหละเรื่องเดียวกันเลยก็คือเรื่องที่นางเอกดังย่องฝากคันที่โรงพยาบาลเนี่ยนะ
ก็ถูกพาดพิงไปว่าเป็นอดีตสามีของเธอด้วยหรือเปล่าถูกไหม
เจ้าตัวก็เลยบอกว่าโอ๊ยไม่ขอพูดถึงประเด็นนี้นะเพราะว่าเธอเนี่ยไม่อยากพาดพิงถึงบุคคลที่สามจ้ะ
แอฟไม่สามารถตอบได้แล้วค่ะแล้วก็เชื่อว่าคนถามเองก็ก็คงจะรู้ว่าแอฟไม่สามารถตอบได้จริงๆเพราะว่ามันมันเป็นอะค่ะคือมัน มันอยู่นอกเหนือ ค่ะสิ่งที่แอฟจะรับรู้
บั่นทอนไหมจะบอกว่าไม่บั่นทอนเลยก็คงไม่ได้ค่ะแอฟก็ คือที่อยู่ทุกวันนี้ก็พยายามจะให้มันราบเรียบราบรื่นมากที่สุด
แต่ถามว่าไม่รู้สึกอะไรเลยไหมเนี่ยมันก็ไม่ใช่อะค่ะเชื่อว่าผู้หญิงทุกคนนะคะมีความรู้สึกแต่ว่าเราจะจัดการกับมันยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือทุกวันนี้ก็พยายามมันก็ไม่ง่ายอะค่ะที่จะทำให้ทุกอย่างราบรื่น
สาวสตรองของแท้เลยคุณแม่แอฟแต่จริงแล้วก็ต้องมีบ้างแหละที่มันบั่นทอนความรู้สึกกระทบจิตใจ
แต่ว่าเรื่องที่มีข่าวพาดพิงไปถึงอดีตสามีของเธอเนี่ยเธอบอกว่ามันอยู่นอกเหนือจากสิ่งที่เธอจะต้องรับรู้แล้ว
แล้วมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเธอเอาอย่างนี้ดีกว่า
เพราะฉะนั้นแล้วประเด็นนี้เนี่ยอย่าไปถามคุณแม่แอฟเลย
เพราะว่าคุณแม่แอฟเนี่ยเขาเป็นคนที่ตอบคำถามแบบนี้อยู่แล้ว
ไม่เคยพาดพิงถึงใครไม่เคยพาดพิงถึงบุคคลที่สาม

เป็นสิ่งที่ดีนะที่จะไม่ทำให้มันลุกลามมากไปมากกว่านี้